ภัยสังคมเหมือนกันคุณผู้ชมฮะเป็นหนุ่มที่ลากผู้หญิงไปนะ
จะไปข่มขืนจะไปข่มขืนไม่พอโอ้โหเตะก้านคอ
ครับ เตะซ้ำซ้ำซ้ำจนเธอสลบอะฮะ
เห็นแค่นี้ก็ว่าโหดแล้วนะคุณผู้ชมฮะ คลิปเต็มนี่คือเตะหลายรอบมากครับใช่ค่ะ
โอ้โหเข้าไปก้านคอทีเดียวล้มลงไปเลยฮะ
แล้วก็ซ้ำไปอีกเหตุเกิดขึ้นตอนสามทุ่มสี่สิบนาทีของวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน
เกิดมาสักพักแล้วสัปดาห์ก ว่าตรงนั้นคือบริเวณประตูทุ่งศรีเมืองโอ้โ ห
จังหวัดอุบลราชธานีเลย ผู้หญิงคนนั้นน่ะเดินออกมาจากประตูทุ่งศรีเมืองนี่คุณผู้ชม
ผู้เสียหายเนี่ยนะลูกศรเขียวเนี่ยเดินไปที่มอเตอร์ไซค์ครับ
แล้วคนร้ายก็ตามเข้ามาเตะก้านคอ นับนับดูแล้วถ้าดูคลิปเต็มเนี่ยสิบครั้งคุณผู้ชม
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ลากผู้หญิงกลับเข้าไปในทุ่งศรีเมืองอีกครั้งหนึ่ง
หลังเกิดเหตุครับตัวผู้หญิงไปแจ้งความที่สพเมืองอุบลราชธานี
แล้วเธอให้ข้อมูลว่าพอเธอโดนลากตัวกลับเข้าไปที่ทุ่งศรีเมืองเนี่ยนะ

คนร้ายจะลงมือข่มขืนครับพี่เบิร์ตแต่เหมือนเปลี่ยนใจอะ
บังคับให้เธอซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปยังบ้านร้างอีกแห่งหนึ่งใกล้กับสวนสัตว์อุบลราชธานี
มันจะห่างจาก ทุ่งศรีเมืองสักสิบกิโลเมตร
แล้วตอนนั้นผู้ชายกำลังจะข่มขืนแต่ว่าเปลี่ยนใจหลบหนีไป
จนกระทั่งศุกร์ที่แล้วครับยี่สิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยตำรวจตามไปเลย
นี่ไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักเลยครับ
คนก่อเหตุชื่อนายปะธานินหรือว่าปานอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวตำบลขามใหญ่
จับได้พร้อมกับเสื้อที่ใส่ก่อเหตุวันนั้นเลยนะแล้วก็มือถือด้วย
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตำรวจไปเจอเหยื่ออีกคนนะ
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่โดนเตะก้านคอไปนะ
ยังไปเจอผู้หญิงอีกคนอายุสิบแปดปี
ที่ประธานินคนก่อเหตุเนี่ยกักขังไว้ที่บ้านพักครับ

ถามไปถามมาคือเธอเนี่ยหนีออกจากบ้านทางภาคเหนือ

แต่มาลงรถที่สถานีขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี
ดันมาโชคร้ายนี่แหละมาเจอกับประธานินคนก่อเหตุครับ
แล้วไอ้ประธานนินเนี่ยนะหลอกเธอมาข่มขืนแล้วกักขังไว้ในบ้านพัก

ที่นี่รีบส่งตัวไปให้แพทย์ ดูตรวจร่างกายก่อนแล้วก็รักษาสภาพจิตใจด้วย
ทีมข่าวไปถามเจ้าของห้องเช่าเนี่ยบอกว่าเห็นประธานินขี่มอเตอร์ไซค์พาสาวสิบแปดมาที่ห้องช่วงเจ็ดโมงเช้าวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
แล้วผู้หญิงคนนั้นมีอาการมึนเมาด้วยไม่ แน่ใจว่าโดนวางยาหรือมอมยาหรือเปล่า ฮะ
จนต้องแบกเข้าไปในห้องครับแล้ว กระทำชำราวอะที่ที่
เอาเนี่ยที่ที่มาเนี่ยแล้วเมื่อกี้ที่เอาใส่หลังไปใช่ไหมน่ะ
ใช่ฮะดูอุ้มขึ้นหลังมาเลยอะ
หรือว่าไอ้ปานเนี่ยเคยเห็นแล้วเพราะเขาเนี่ยจะมาเยี่ยมพี่สาว
ซึ่งเป็นคนเร่ร่อนนอนอยู่แถวนั่นแหละ
แต่คนแถวนี้ไม่รู้จักชื่อก็เลยเรียกว่าไอ้คอลาย
เพราะว่าตรงคอนี่มีรอยสักอยู่
มีเคยโดนข้อหามาทั้งข้อหารักทรัพย์และทำร้ายร่างกาย
อีกหกคดีครับเนี่ยที่เขาเรียกไอ้คอไลน์เนี่ย

ทั้งหกคดีนี้เกิดขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนหมดเลยครับ

คดีล่าสุดตำรวจก็แจ้งข้อหาฐานข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็มีข้อหานวงเหนียวหรือว่ากักขัง
ทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
แล้วเดี๋ยวจะฝากขังต่อไปโอ้โหนี่ภัยสังคมจริงฮะ
นี่คดีเยอะต่างกรรมต่างวาระนี่ เยอะเลยนะ
โดนน่าจะน่าจะคุกนานหน่อยนะ ตากกรรมตากวาระเยอะเหลือเกิน อืม